แล้วไปหาข้าวมันไก่อร่อยที่กินแล้วมันอิ่มเต็มคำ

ติดตามในสบัดรอบกรุง
คุณผู้ชมดูนะจานแบบนี้ยี่สิบบาท
โอ้โหแล้วแบบคือจานใหญ่แบบอิ่มปกติเลยนะคะ
จริงไอ้อย่างนี้เอาจริงถ้าไปกินที่ไหนต่อไหนนะ

แล้วถ้าเป็นร้านดังหน่อยเผลอเป็นร้อย
จริงพูดราคายี่สิบบาท

เขามีแคปชั่นว่านี่คือข้าวมันไก่ยี่สิบบาท
เป็นร้านเล็กแต่อยู่แถวบางใหญ่

จริงครับแล้วที่สำคัญขายจานละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
เป็นขวัญใจของชาวบางใหญ่เลยก็ว่าได้
จะไก่ต้มไหมล่ะไก่ทอดก็มีแบบไหนก็ได้ยี่สิบบาทเท่านั้นแหละครับ
หากอยากลองไปทานก็ลองไปกันดู
ผมบอกเลยว่าหาง่ายสบายกับร้านนี้

อยากตัวแตกแดกกับเบียร์ครับ จ้า อ้าวถูกใจแน่นอนแต่ถ้าหาก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้ส
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ